คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยประจวบเหมาะกันกับมีการเลือกตั้งอบต.

นั้นเราจะเห็นป้ายเนี่ยคือวางวางปนกัน
ชวนทอดกระถิ่นนะคะแล้วก็ชวนเลือกตั้ง
คือมองเผินแล้วคิดว่าหลวงพ่อลงสมัครเลือกตั้งอะไรหรือเปล่า

อันนี้คือป้ายชวนทอดกระถิ่นคุณผู้ชมอ่านดีอ่านดี
นี่ค่ะทอดกระถิ่นวัดป่าแสนกลางนะคะ
เข้าวัดสิบพฤศจิกายนมีเครื่องหมายกากบาทด้วย
นี่โอ้โหไอเดียไอเดียบันเจิดจริงนะครับ
ป้ายชวนญาติโยมไปเลือกโปรดเลือกทอดกระถิ่นวัดป่าแสนกลาง ครับ
ผู้สื่อข่าวไปเลยค่ะที่วัดป่าแสนกลางค่ะ
ไปพบกับพระสมวงนะคะพระลูกวัดแล้วท่านเป็นผู้ออกแบบป้าย
นี่ค่ะท่านบอกแบบคือท่านอยากจะสร้างสาราใหม่
ก็เลยออกแบบป้ายแล้วได้ไอเดียเพราะว่าช่วงนี้เห็นป้าย
เลือกตั้งอบตเยอะเลยก็เลยทำแบบนี้เพื่อที่จะให้สะดุดตา
ดูแล้วมีรูปท่านด้วยนะคะแล้วก็มีกากบาทด้วย
ทำป้ายคล้ายหาเสียงซะเลย
ท่านบอกว่าก็มีคนสนใจนะบริจาคกันมาเยอะทีเดียว

แต่ว่าบัญชีธนาคารยังไม่เช็คดูนะคะเดี๋ยววันที่สิบ
ก็จะได้ดูว่ายอดกระถิ่นรวมแล้วได้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น
ใครที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันทำบุญถวายกระถิ่นได้นะคะ
อันนี้คือที่สุรินทร์นะคะ นครศรีธรรมราชก็เหมือนกันนะคะ
คือเห็นไหมคะนี่คือป้ายหาเสียง
รับสมัครรับเลือกตั้งอบตนาพรุติดตั้งเยอะเลยนะคะ
แต่ว่ามีอยู่หนึ่งป้ายมาอีกแล้วเหมือนกันเลย มาแนวเดียวกันเลย
ชาวบ้านก็สงสัยเอ๊ะทำไมผู้สมัครท่านนี้
คือดูดีผู้สมัครท่านนี้แต่งตัวทำไมไม่เหมือนคนอื่น
ไม่ใช่นะคะคือท่านยืนคู่กับอุโบสถนะคะ
ระบุข้อความ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โปรดเลือกทอดกฐินวัดห้วยระยะ
นี่เป็นเทรนด์แล้วนะคะเนี่ยเป็นเทรนด์แล้วนะคะ
คือวัดห้วยระยะสร้างอุโบสถหลังใหม่มาแล้วสามปียังไม่เสร็จนะคะ
แล้วช่วงนี้มีการหาเสียงเลือกตั้งก็เลยเป็นแนวคิดของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นี่ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมวัดนี้เขาก็จะทอดกฐินกัน
ก็บอกบุญสำหรับทุกท่านด้วยนี่ค่ะอุโบสถหลังนี้นะคะ
ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะคะ
ไอเดียบันเจิดมากเลยนะคะช่วงนี้ค่ะ
ส่วนตอนนี้ผมว่าคนข้อนประเทศรู้จักผู้สมัครนะฮะคนนี้ที่อยู่พิษณุโลก
แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่พิศนุโลกแต่คุณรู้จักเธอแล้ว
วาริน จิ๋ม หอมสุดผมว่าผมแบ่งวักดีนะ
พี่เขาชื่อวารินชื่อเล่นชื่อจิ๋มแล้วก็นามสกุลหอมสุดฮะ
คือป้ายนี้เป็นข่าวไปแล้วล่ะผมไม่เท้าความ
แต่ว่าอ้าวแล้วพี่จิ๋มพี่จิ๋มคิดจะเปลี่ยนป้ายไหมเนี่ย

เพราะว่าส่งแบบให้กรกตตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ

แค่ชื่อค่ะ มันก็อาจจะ
คือ ทำให้ดังได้ขึ้นมาอย่างนี้หนูก็ไม่เข้าใจพูดถึงอะ

ก็เลยคิดว่าตัวนี้คือเป็น นามสกุลหนู

นะฮะคุณวราพรสงสัยเหมือนผมไหม

แต่เขาก็พยายามจะวางแล้วหรือเปล่าคะ

พี่สุระพาณิชย์อำนวยหรือคุณยอดอดีตนายกเทศมนตรีตะบนวังทองบอกว่า
โอ้โหหลังจากป้ายวารินจิ๋มหอมสุดเนี่ยโด่งดังนะ

แต่พี่ก็บอกโอ๊ยมันเป็นแค่สีสันการเมือง
ไม่ได้คิดสองแง่สามงามอะไรนะฮะ
ทางร้านจัดทำป้ายก็เลยวางตัวหนังสือแบบนี้นะครับ

อยากจะให้ใส่วงเล็บก็เลยรีบไปที่ร้าน
แต่ทางร้านบอกโอ้ไม่ทันแล้วพี่ทำแล้วนะฮะ

ส่วนเจ้าของร้านที่รับทำป้ายไวนิวอันนี้นะฮะ
ก็บอกว่าก็ทำตามแบบของคนจ้าง
จ้างยังไงก็ทำแบบนั้นก็ไม่ได้ฉุกคิดไปถึงเรื่องอื่น
นี่นะฮะ ไม่อ่านซ้ำแล้วกันนะ
แต่ว่าวางลำบากเหลือเกิน
ไม่ว่าจะเอาชื่อไปวางข้างหน้านะฮะ

ก็ดูดูเขินครับ